ท่านไหนที่ขวัญอ่อนกลัวผี

ให้เวลาไปตามพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในบ้าน

เพราะว่าเรากำลังจะพาท่านไปพบกับผีกองกอย
ผีกองกอยนี่คุณเขมสอนอย่ามาล้อเล่น

เป็นผีกองกอยจริงหรือเปล่า

พาไปรู้จักก่อนว่าผีกองกอยเนี่ยเป็นยังไง
กองกอยเนี่ยคือผีป่าท่านผู้ชม
รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยโอ้โหน่าเกลียดน่ากลัว

แล้วจะกระโดดใช่ไหมดึงไป พุงป่อง

ชอบไปแอบดูดเลือดคนที่มาเดินป่า
แล้วดูดนี่ไม่ดูดตรงไหนนะดูดตรงหัวแม่เท้าด้วยนะ
ใช่เป็นตำนานเรื่องเล่านะ เวลานอนใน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

ที่มันแบบมันคนถ่ายเขาบอกผีกองกอยอะเขาบอกเจอผีกองกอยทางบ้านนาน้อย
บ้านน้าน้อยอยู่ที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไล่ให้อีกทีหนึ่ง
แต่เอาเป็นว่าคลิปสั้นคลิปนี้ความยาวแค่สิบวินาทีเนี่ย

แต่ว่าโอ้โหกระแสมันฮือฮาแพร่หลายมากในวันนี้เพราะว่า
คนดูคลิปแล้วก็แชร์ต่อกันไปเนี่ยเกือบสามล้านครั้งแล้ว

ไม่รู้ป่านนี้ไปถึงไหนแล้วเอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขาเจอเนี่ย
มันคล้ายกับคนผมยาวกระโดดดึงอยู่ตรงพงหญ้าข้างทาง
ข้างไร่ข้าวโพด ผู้ที่โพสต์ระบุว่าเป็นผีกองก่อยถ่ายคลิปนี้ถ่ายจากในรถ
ตอนที่วิ่งไปตามทางแล้วมีแสงไฟหน้ารถส่องไปเห็นพอดี นี่ เดี๋ยวเราจะทำภาพ
แบบชัดขยายให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าคนเขาก็ตีความไปหลายอย่างใช่ไหม
ค่ะ คือบางคนก็บอกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นนกอะค่ะ นกที่มีถุงลมคล้ายลูกโป่ง
ห้อยอยู่ที่หน้าอกอะ ใช่นกตะกรุมนกตะกรามอะไรแบบนี้เรามีภาพให้ดู นกเหรอ
เป็นนกประเภทอย่างนี้เห็นไหมคล้ายไหมก็เป็นไปได้ ทั้งตะกรุมกับตะกราม
มันก็ลักษณะแบบประมาณอย่างนี้ใช่ขายาวขายาวตัวใหญ่หน่อยแล้วมองข้างหลังมันอาจจะเป็นเหมือนผม
นี่ไงขาวดำอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่คลิปนี้คนดูเยอะจริงก็เกือบสามล้านครั้งอะ ครับ
บ้างก็บอกว่าหรือว่าคนไปนั่งถ่ายอยู่ข้างทาง ไปนั่งถ่ายอยู่ข้างทาง ใช่พอเจอไฟส่องไปเลยรีบกระโดดหนี หือ นั่งอุจจาระเหรอ
แล้วก็พอไฟจากรถส่องไปก็รีบติดกระดุมกางเกงแล้วก็ติดไม่ทัน

อย่างนี้ อันนี้คือภาพที่เราขยายแล้วใช่ไหม
เราทำแสงให้มันสว่างขึ้นใช่ไหมคะ

อันนี้ยังใช่ไหม
นี่นี่สว่างขึ้นนี่
เราลองทำแสงสว่างแล้วขยายให้ใหญ่ขึ้น

ไม่แต่ตัวคนมันจะเป็นอย่างนี้เหรอเขมสอน
มันต้องมีแขนมีขาอะไรมากกว่านี้สิ
แต่ข้างล่างมันหรือจะหรือเสื้อคุมอยู่

นักวิชาการบอกว่าโอ้ยคนโทรมาถามกันเยอะเลยนะคะ

ว่าแล้วถ้าเรื่องแบบนี้ต้องนึกถึงอาจารย์เจต

คราวนี้เป็นเรื่องผีกองกอยกระโดดดึง

อาจารย์บอกแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วรถดันเอาไฟไปฉายก็เลยต้องกระโดดหนี

อาจจะเป็นคนขาเจ็บหรือขาพิการด้วยซ้ำ
อาจารย์บอกแบบนี้ค่ะ

บ้างก็บอกว่าจัดฉากหรือเปล่า
เนี่ยแบบเหมือนกับจัดฉากให้ดูเป็นแบบมีอะไรแปลกอะไรแบบนี้
แล้วก็ไปโพสต์ในโซเชียลคนจะได้มาดูเยอะ
แชร์ไปเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ

เดี๋ยวมันก็มีคำตอบมาเองหรือไม่ก็มันก็เงียบหายไปตามการเวลา
แต่เอามามาไล่เรื่องสถานที่หน่อยที่คนโพสต์บอกว่าไปเจอที่บ้านนาน้อยเนี่ยนะผีกองกอยเนี่ย เราก็พยายาม
มันมีอะไรมากกว่านี้แต่บ้านนาน้อยเนี่ย
ถ้าในไทยมันมีอยู่หลายจังหวัด

นครพนมก็มีลำปางก็มี

หรือคลิปนี้อาจจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านก็ได้
เพราะว่าในคอมเมนต์ต่างที่มีคนมาแสดงความเห็น
บอกว่าเออคลิปนี้เคยเห็นนะมาจากเพื่อนที่สิบสองปันนา

ส่งมาตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยายนแล้ว
บอกว่าถ่ายได้ที่เมืองไฮในรัฐฉานของพม่า
แค่สิบวินาทีมันก็เท่ากับคลิปนี้เลยสิบวินาที
ก็สอดคล้องกับผู้สื่อข่าวที่มีรายงานจากชายแดนไทยพม่า

เรื่องของคลิปนี้เลยคลิปผีกองกอย

โดยบอกว่าถ่ายได้ในเขตพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างของเมืองมันดาเล
คนส่วนใหญ่ก็แสดงความคิดเห็นกันว่า

ตำนานเล่าขานของชาวพื้นเมืองในภาคเหนือของพม่า

คนที่นั่นเขาแชร์กันแล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเจอเขาก็ไปก่อนแหละ

คุณเขียนมาสอนที่จีนด้วย

กำลังฮือฮาอยู่ในตอนนี้

ร้องกองกอยกองกอยเลยเป็นชื่อเรียกค่ะ